พรุ่งนี้การแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ
ครั้งที่ สี่สิบหก ก็จะเริ่มแข่งขันนัดแรกกันแล้วนะครับ
ตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปเลยนะครับ
ขณะเดียวกันมหาวิทยาลัยรามคำแหงก็มีพิธีพระราชทานปริญญาบัตรด้วยนะครับ

เราจะพาท่านไปสำรวจเส้นทางการเดินทางนะครับ
สำหรับท่านที่ซื้อตัวเข้าไปชมในสนามหลายหมื่นคน
ว่าจะเดินทางแบบไหนถึงจะสะดวกสบายที่สุดนะครับ
ไปติดตามจากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ สองพันสิบแปด ในปีนี้

เตรียมที่จะดวนเพลงแข้งณราชมังคลากีฬาสถาน
เช่นเดียวกับวงดนตรีชื่อดังแห่งยุค

ทำให้ศึกคิงส์ครับครั้งนี้ได้รับความสนใจ

ขณะเดียวกันก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง

จะไม่อนุญาตให้ประชาชนนำรถเข้ามาจอด
ในบริเวณพื้นที่ที่กรกฐรับผิดชอบ
ดังนั้นทีมข่าวไทยรัฐทีวีจึงขออาสา

ด้วยรถประจำทางนับว่าเป็นวิธีการ
ที่น่าจะสะดวกสบายอีกหนึ่งวิธีนะครับ
เพราะไม่เพียงแค่คุณผู้ชมจะถึงที่หมาย
โดยที่ไม่ต้องกังวลในเรื่องของที่จอดรถแล้วนะครับ

ในการเดินทางได้มากเลยทีเดียวครับ

อนุสวรีชัยสมรภูมิที่เป็นศูนย์กลาง

ซึ่งสามารถเลือกได้ทั้งรถเมย์ธรรมดา
และรถเมย์ปรับอากาศแต่ต้องเผื่อเวลา

ตรวจสอบเส้นทางการเดินทางกับองค์การ
ขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขอสมก.

ป้ายหน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหง
และจะใช้เวลาเดินอีกประมาณ ห้าถึงสิบ นาที
ก็จะถึงสนามราชมังคลากีฬาสถาน

โดยสามารถขึ้นเรือได้ที่ท่าเรือต่าง

ค่าโดยสารจะอยู่ที่ระหว่าง เก้าถึงสิบเก้า บาท
ขึ้นอยู่กับระยะสถานีต้นทาง

นี่ก็คือท่าเรือสะพานมิตรมหาดไทยครับ

ที่เดินทางมาชมเกมโดยเรือนะครับ

เดินเท้าเข้าไปสู่ราชมังคลากีฬาสถาน

ก็จะได้ชมเกมกับความสนุกสนาน
ตื่นเต้นและเร้าใจของศึกฟุตบอลชิงถ้วย

คุณผู้ชมสามารถใช้บริการ แอร์พอร์ต Link

ที่จะต่อรถตู้รถประจำทางหรือรถมอเตอร์ไซค์

และต่อรถโดยสารอีกราว สามสิบ นาที
ก็เป็นวิธีที่ทำได้เช่นกันครับ

ที่รอคุณผู้ชมอยู่ที่ราชมังคลากีฬาสถาน
และ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้